คุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะกับการเปิดตัวนะคะค่าย
จะเป็นยังไงนะคะไปฟังคุณกึ้งเฉลิมชัยเปิดใจที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ

เราก็เลยเอ๊ะอะเรามาคุยกัน
แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราถือว่าเป็นผมว่าผมอยากทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับวงการ
สิ่งที่ผม หวังไว้เลยอย่างแรกคือ
น้องที่ไปและอยู่กับเราเนี่ยต้องเก่งขึ้น ต้องเป็นบุคคลบุคลากรที่ดี อ๋อ
ก็เป็นไทยรัฐจริง ๆ นะครับพี่ แจ๊ค จ แม่ ดู
จริงเรามี trainee ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ยังมีอีกสี่คน
หวังว่าภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็คงจะมีงานใหม่ๆออกมา